นี่ที่ฉันกำลังดูพวกเพจหาบ้านให้แมวนะคุณ
คือเขาก็เป็นน้องแมวจรแหละแจกฟรีเลย
แต่คนที่จะเอาน้องไปเลี้ยงไปดูแลต้องดูแลให้ดี
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับคุณขวัญพร
คือพอเห็นในเพจปุ๊บใช่ไหมรับน้องมาเลี้ยง
แล้วกลายเป็นว่าน้องหายไป
ทีนี้เจ้าของเพจตามมาถึงที่บ้านเลยค่ะ
แล้วมีการทำร้ายกันด้วยคุณผู้ชมกล้องจากบ้านข้างเนี่ยจับภาพได้นะ
แต่สิ่งสำคัญจุดเริ่มต้นที่ไปรับน้องแมวมา
เพราะเมื่อกี้ดูภาพเมื่อกี้สักนิดหนึ่ง
แมวที่ขอนะ น้องแมวที่ขอไปเนี่ย
คือหน้าตาน่ารักตัวสีขาวหน้าตาน่ารักแบบนี้
คุณแต่ว่าสิ่งที่ได้มามันไม่ตรงปก
อันนี้เป็นจุดเริ่มเรื่องเพราะว่าอย่างที่บอกไง
ว่าเราต้องฟังทั้งสองฝั่งนะฝั่งทางเจ้าของเพจเราก็ต้องฟัง
ฝั่งทางคนที่ไปเอาแมวมาเลี้ยงก็ต้องฟังด้วย
แมวที่ได้ไม่ตรงปกฮะขี้เลื้อนด้วยมีหงมีเห็บเต็มไปหมดเลยนะฮะ

แมวที่ขอกับแมวที่ได้ถ้าเห็นอย่างนี้ยังไม่ชัดเอาดูวินโด
เปรียบเทียบกันเลยเห็นไหมคะ
แต่ตาคนละสีนะนี่แมวที่ขอไปตอนแรกที่ทางเพจ
เขาเอามาโพสต์ไว้เนี่ยตาสีฟ้าผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยอยากได้แมวสีขาว
ตาสีฟ้าแมวสีครีมตาสีฟ้าแบบนี้แต่พอได้มาโอ้โหเป็นขี้โรงขี้เรือนด้วยนะ
มันสกปรกที่เขาบอกนะหูมันสกปรกแล้วมีเห็บตามตัวเยอะ
มันเหมือนกับว่ามันม้อมอะมันไม่เหมือนในรูปตอนแรก ครับ
เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมมันเลยกลายเป็นประเด็นแล้วเดี๋ยวจะให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดของบ้านข้าง
ที่เห็นเหมือนกับเป็นความชุนละมุนวุ่นวายนี่นี่นี่อันนี้จริงมันมีเสียงด้วยนะ
เพราะว่าเป็นเสียงที่ทั้งฝั่งเจ้าของเพจเขามาทะเลาะกันกับคุณขวัญพรเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดันเสียงให้ดูฟังนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
กันที่เขาทะเลาะกันเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าเขาเจ้าของเพจหาแมวหาบ้านให้แมวเนี่ยนะคะ

มาบุกทำร้ายคุณขวัญพรอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีถึงหน้าบ้านเลย เพราะอะไรอะ ก็เธอเอาแมวมาเลี้ยง แล้วไม่เลี้ยงแมวให้ดีทำแมวหายไปไหน
แต่เธอทำหายไปนี่ ใช่แล้วมันลามไปถึงเรื่องต้องจ่ายเงินด้วยนะคุณผู้ชม
เอาค่อยฟังละกันเพราะว่าเราไปคุยกับคุณขวัญพรมา
อยู่ที่หัดใหญ่ที่สงขลานะคะแล้วเธอเอาแผลโชว์นะ
ถกแขนเสื้อให้ดูเลยตรงหัวไหล่ที่โดนจากการโดนทำร้าย
แผลตรงหัวไหล่ แบบนี้เป็นรอย ข่วน แดงๆแล้วมีแผลที่หลัง นี่ครับ แดงๆ อืม
รวมถึงที่หัวด้วยคือเอาให้ดูเลยอะว่ากลางหัวเธอนี่
นี่เห็นไหมมีรอยแดงอยู่ทีนี้คุณขวัญพรเล่า
บอกว่าก็ไปเจอแมวในเฟซบุ๊กหาบ้านให้แมวนั่นแหละ ครับ
แล้วเห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยติดต่อขอรับเลี้ยง
แต่ตอนที่ไปรับน้องแมวมามันไม่ตรงปกคุณบุ๊คคุณขวัญ
ดูสิเนื้อตัวมันสกปรกไปหมดเลยแล้วก็มีเห็บตามตัวเยอะ
สภาพน้องแมวเนี่ยอิดโรยเลย ใช่ฮะเธอบอกแบบนี้ว่า
จริงเธอก็อยากจะเอาไปคืนเหมือนกันนะแต่ว่าก็กลัวว่าทางเพจเนี่ย
จะจะตำหนิเธอเธอหาทางออกอยู่เธอเอาไปไหนรู้ไหมตอนแรกจะเอาไปวัด
แต่ทางวัดก็ไม่รับเพราะว่ามีสุนัขเยอะเธอบอกเธอก็หาทางออกไม่ได้
ก็ยังคงเลี้ยงไว้ปรากฏอยู่ๆน้องเนี่ยหายไปเอง ใช่ ไม่ได้ตั้งใจนะ
พอน้องหายไปเสร็จแล้วยังไงเจ้าของเพจเขามาตรวจไงเขาต้องดู
ว่าคนที่ขอไปรับเลี้ยงแล้วชีวิตความเป็นอยู่น้องดีไหมดูแลน้องดีหรือเปล่า
ทีนี้มาขอดูแมว ไม่เจอ แมว ฝั่งเจ้าของเพจก็เลยปรีมามาทำร้ายร่างกายคุณขวัญพรเลยอะอืม ตรงนี้เราโดนอะไรบ้างตรงนี้
แล้วมีการขู่ด้วยนะไปหามาให้เจอเลยนะ แมวตัวนี้ว่าหายไปไหน ครับ
ถ้าเกิดหาน้องไม่เจอเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะเอาเรื่องตามพรบทารุณกรรมสัตว์เตรียมตังค์เอาไว้เลยสี่หมื่น
จ่ายเป็นค่าเสียหายด้วย ทีเนี้ยเรื่องมันไม่จบแค่นั้น เพราะว่าทางเจ้าของเพจอะครับ อะฮะ
เอาเรื่องของคุณขวัญพรไปโพสต์ประจานในเพจแล้วลูกเพจตามอยู่ก็เยอะก็หลายคนไง
แล้วเธอเหมือนบอกว่าโดนขู่นะบอกว่าจะเอาให้อยู่ไม่ได้เลย
จนกว่าจะหาแมวมาเจอหรือเอาเงินสี่หมื่นบาทมาใช้
เธอบอกอย่างนี้คุณบุ๊คว่าแบบอ้าวก็โอเคฉันเข้าใจนะว่ามันอาจจะเป็นความผิดที่ฉันน่ะ
อาจจะดูน้องไม่ดีแล้วน้องหายไปแต่มันใช่เหรอกับการมาทำร้ายกันแบบนี้
แล้วมันใช่เหรอกับการมาโพสต์ประจานแบบนี้ก็อยากจะขอความเป็นธรรมเหมือนกันนะคะ
แต่เรื่องนี้จริงเราอยากตรวจสอบนะตรวจสอบทางอีกฝั่งด้วย
ทางเจ้าของเพจนะฮะหาบ้านให้แมวว่าจะชี้แจงออกมาอย่างไรบ้างนะครับ
อยากชี้แจงติดต่อไทยรัฐเราได้เลยนะคะ ใช่ครับ